สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชม

หลังจากเต็มอิ่มเรื่องราวข่าวสารตั้งแต่ตีห้าครึ่ง

ช่วงนี้ทิศเป้มาแล้วครับ
ถ้าบอกว่าเมนูจีบสาวในอดีตนะครับ
เป็นเมนูที่ต่างคนต่างคิดไม่ถึงนะครับ

ลองไปดูครับติดตามกันได้เลยครับ
นี่คือเมนูฮิตในอดีตครับคุณผู้ชมครับ

จะไปดูมหรสบหรือนั่งคุยกันที่ชานบ้าน
จะต้องมีเม็ดมะขามคั่วเป็นเครื่องขบเคี้ยว

สองหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
เป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
นายชัยวัดชื่นโกสมที่ติดดินกับชาวบ้านเอามากๆ

นายบรรพฤษยาฟอง พากันไปดูหนังกลางแปลง
ณวัดศรีสว่างวารีบ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมือง
แล้วก็เพลินครับไปเจอเมนูเข้า
ก็เลยคั่วเม็ดมะขามแบบนี้แหละครับ
งานนี้ก็เลยเพลินพูดเลยก่อกันไปเลย
หนูมีความสุขจังเลยค่ะคุณแม่

แสนสุขสมนั่งชมวิหก
อยากเป็นนกเหลือเกินค่ะคุณแม่
ฉันเป็นนกบินไปเกาะมือเกาะแขนชาวบ้าน

ก็เขาอยากกินด้วยอะขอ

เออคุณน้องครับอย่าไปจับคอพี่นกเขาอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวเขาหมดลมหายใจบินกลับรังไม่ได้นะครับ
นี่คือการแข่งขันพิสูจน์ความเร็วของรถบรรทุก

ก็เตรียมตัวเข้าแข่งขันเจ้าความเร็วนะครับ
แม่แค่เคลื่อนตัว

เคลื่อนตัวช้าช้า

หรือไฟจะลุกท่วมรถซะก่อน
พร้อม ห้า สี่
สอง ไป โอ้โห ไฟลุกท่วมรถตลอดทางเลยครับ

มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันแน่นอน เอ๊ะ

นี่คือการสู่ขอเจ้าสาวแบบฉบับของพวกเขาครับ
ต้องผ่านประตูเงินประตูทอง

เจ้าสาวนั่งรอแบบไม่สะทกสถานเลยทีเดียว

จะเป็นคู่ครองมันยากขนาดนี้เลยเนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ